เร่งดีๆนะเร่งดีๆเป็นพนักงานไหม เร่งดีๆ พวกมันมีการศึกษาเหมือนกัน ไปคุยนะว่าว่าไปนะ ใส่ขึ้นไปน้องใส่ขึ้นไปเลย ได้

ผู้จังกับเด็กนะ กับเด็กผู้จังนะ ฮะ กับเด็กผู้จังได้ครับผมมามามามา ไปกัน ไม่เอา อยากให้หมดเรือ ฮะ ไม่ต้องไม่ต้อง ปักปิดปากได้เลยไม่ต้องกลัว เปิดมาเปิดมา มาปีบักซ่าแล้ว
โอ้จังกับแท็กขึ้น เฮ้ย ร้อนร้อน

ได้คลิปไปได้คลิปไป ได้คลิปไปเลย เลย ไปขึ้นไปปะ แล้วฝันซื้อกันต้องทำฝันนี้ด้วยเหรอ ครับ

ชรินไปกู้คะ

แล้วเขาให้เอกให้เอกสารอะไรมาดูไหมว่าเขามา

จากใครนะคะ ไม่มีอะไรเลยครับ

ผมก็เลยถามเขาไปว่าคุณเป็นพนักงานใช่ไหม
คุณเป็นพนักงานใช่ไหมถ้าเป็นพนักงานพูดดี
คือความหมายของผมเนี่ยหมายถึงว่า

เราจะได้คุยหรือว่าได้เจรจากันได้ในส่วนนี้

ว่าเราจะสามารถเจรจากันในทางไหนได้บ้าง

เห็นคนบอกว่าเป็นหนี้กัน
หนี้ทำไมไม่ยอมจ่ายเจ้าหนี้ก็เลยโหด
จริงกฎหมายเขาไม่ได้ให้มาโหดหรอกค่ะ

วันนี้ที่เราจัดเรื่องนี้ต่อเพราะว่ามีความคืบหน้านะคะ

มีทั้งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
คือรองกิจสนะพัฒนาเจริญก็ออกมาให้ข่าวว่า
ก็เดี๋ยวจะจัดการเรื่องคดีที่ว่านี้นะคะ
แล้วก็จะหาตัวคนผิดมาให้ได้
ในขณะที่เราก็ตรวจสอบไป
เพราะว่ามีอีกทีมหนึ่งด้วยนะคะ
ที่ลงพื้นที่ในการไปจัดการคดีที่ว่านี้นะคะ
รองโจ๊กอะค่ะคือจริงแล้วตำแหน่งนะตอนนี้คือ

พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานแต่ว่าเราติดชื่อท่านว่ารองโจ๊ก
เดี๋ยวเราจะคุยด้วยเพราะว่า เอาตามที่มาวันนี้เนี่ย
ทีมงานเราบอกว่ารองโจ๊กก็บอกว่าโอ้รู้ตัวหมดแล้ว
รู้ตัวหมดแล้วเรียบร้อยว่าทั้งหมดนั้นเป็นใครนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราคุยกับผู้กำกับท่านก็บอกว่าก็รู้ชื่อในหนึ่งคน
อย่างไรก็แล้วแต่เอาแค่ข้ามวันที่ที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ถ้ารู้หมดแล้วก็ถือว่าคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องนี้ถ้าถามว่ามีความซับซ้อนอะไรไหมไม่ได้มีความซับซ้อนนะคะ
คือถ้าถามว่าจะมีคนที่ติดหนี้ทวงหนี้กันทุกวันไหมมีทุกวันเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าข่าวนี้ถูกเอาขึ้นมาพูดเนื่องจากมันมีภาพบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
ค่อนข้างชัดเจนถึงวิธีการที่กฎหมายไม่ได้รองรับให้ทำแบบนี้นะคะ
แต่ขอย้ำก่อนลูกหนี้เนี่ยจะมาอ้างความโหดของการทวงหนี้
แล้วจะไปบอกว่าโอ๊ยเนี่ยมาทวงขนาดนี้นี่ต้องลด
ผมยังไม่จ่ายทำกับผมขนาดนี้ทำกับดิฉันขนาดนี้ไม่ได้
คือคนละเรื่องกันซึ่งทางคุณวัชรีและภรรยาเนี่ยนะคะ
ที่มารายการเราณวันนี้มานะคะก็บอกเหมือนกันบอกว่าใช่ครับ
ยังไงก็ต้องจ่ายเขาแต่ไอ้ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ว่าไปตามคดีที่ถูกทำร้ายนะคะ
วันนี้สองท่านค่ะ ทั้งคุณวัชรินเดชศรีนะคะผู้เสียหายแล้วก็ภรรยา
ซึ่งนั่งอยู่ในรถวันนั้นด้วยคุณสุภาพันธ์สุหยาสวัสดีทุกสองท่านค่ะ

ที่ผ่อนหายใจคือมีความคืบหน้าในช่วงข้ามวัน
ซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดี แต่นี่ต้องจ่ายเขา
ขอย้ำแบบนี้ก่อนใช่ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะที่เราคุยกันคือแยกคุยนะคะ
คือหนี้ที่เราติดเขาเรายังไงก็ต้องจ่าย
ใช่ครับผมก็ยินยอมตรงนั้นอยู่แล้วครับผมแล้ว ก็สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
ผมก็พยายามเจรจาเพื่อที่จะจ่ายเขาอยู่แล้วนะครับถ้าครับผมอ่า
ซึ่งดิฉันจะมีโอกาสได้คุยแค่กับคุณวัชรินแล้วก็บุคคลที่สาม
เช่นตำรวจสภเมืองกระบี่นะคะหรือว่าทนายความผู้ให้ความเห็น
ตามกฎหมายหรือแม้กระทั่งเดี๋ยวจะได้คุยกับรองโจ๊กด้วยเนี่ยนะคะ
ฉันจะไม่ได้คุยกับกลุ่มคนที่มาหรือบริษัทไฟแนนซ์ของคุณวัชริน
ดิฉันลองตั้งข้อสังเกตในมุมกลับก่อน ตอนที่ติดหนี้เขาแรกแรก ครับผม
แล้วไม่ได้จ่ายตามที่ตกลงกันไว้คุณวัชรินเป็นคนโหดกว่านี้เปล่า
เป็นลูกหนี้แบบเหมือนกับไม่ให้อะทวงแล้วทวงอีกทวงแล้วทวงอีก
เหนียวหนี้หรือเปล่าอ่าขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะ ขอพูดจากใจจริงเลยนะครับ
นะครับ ไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นอย่างนั้นเลยครับผม
คือผมคิดตลอดว่าต้องจ่ายนะครับในเมื่อเรากู้ของเขามาเนี่ยครับผม
เราต้องจ่ายให้เขาตามขั้นตอนกระบวนการแต่ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีสะดุดบ้าง นะครับ ในเมื่อในเมื่อสะดุดแล้วเนี่ย อ่า เขา

ผมเป็นคนฝ่ายติดต่อเขาตลอดว่า ขอเจรจาขอผ่อนจ่าย
ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมผมมีข้อมูลหมดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่
ผมโทรหาเขาเพื่อขอความกรุณาตรงนี้ ครับผมค่ะ คือที่เรียนถามแบบนี้เพราะว่า
ทางฝั่งคนทวงหนี้เนี่ยดูโหดเนี่ยในข่าวมีเยอะ อ่าแต่เราคิดในมุมกลับกันเนี่ยนะคะ ครับ
ตอนที่เราไม่ได้เห็นมันไม่ได้อยู่ในคลิปเนี่ย คุณวัชรินโหดใส่เขาด้วยหรือเปล่า ใช่ครับ
ไม่ได้โหดใส่เขานะครับ ผม คือ ทำให้เขามีอารมณ์อะไม่งั้นอยู่ดีคนจะมาแบบพุ่ง หาเรา ใช่
มาทำร้าย เราเหรอคะ อ่า ผมมาคนเดียวนะครับ ผมจะไปโหดใส่เขาทำไมเขาอยู่เป็นสิบ
อ๋อ ถ้าผมโหดใส่เขาผมก็ยังยังแย่อยู่เลยนะครับถ้าหากคิดได้ดีเนี่ย อ๋อ
ใช่ผมเตรียมตัวผมอยู่แล้ว ครับผม จำได้ไหมคะว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการเริ่มทวงหนี้
สักกี่ครั้งที่มีคนมาหาคุณวัชรินทร์คะ อ่า ประมาณสามครั้งครับ สามครั้ง
นับครั้งล่าสุดที่มีปัญหานี้ด้วยไหม สามครั้งแล้วสองครั้งแรกมีปัญหาไหมคะ ใช่ครับผม
สองครั้งแรกครั้งแรกไม่มีปัญหาครับผมเขา คุยด้วยด้วยด้วยสุความสุภาพ
กลุ่มเดียวกันไหมคะ อ่าแล้วครั้งที่สอง คนละกลุ่ม ครั้งที่สองเจอผมที่สุราษฎร์
ครับผมครั้งนั้นชักปืนขู่ผมด้วย ไม่ใช่กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก แสดงว่าที่มาทวงทวงสามครั้งด้วยกันเนี่ย ครับผม ครับ
คนละกลุ่มหมดเลย คนละกลุ่ม และในสามครั้งนี้เนี่ย
บริษัทเดียวกันไหม ไม่น่าจะบริษัทเดียวกันครับ
เพราะว่าบางทีอาจจะใช้บริษัทเดียวแต่ว่าเปลี่ยนกลุ่ม คนมาใช่ไหมแต่อาจจะเปลี่ยนกลุ่มก็ได้
ไม่น่าไม่น่าจะ ไม่ใช่ชุดเดียวกันแน่ ไม่ไม่ได้ชุดเดียวกัน
แล้วก็ไม่ใช่บริษัทเดียวกันด้วยนะคะเน้นขอย้อนกลับไปคือ ครับผม
รถคุณวัชรินเนี่ยตอนที่ตอนที่ไปกู้ไฟแนนซ์แล้วก็ซื้อเนี่ย
หกแสนหกหมื่นบาทถูกต้องนะคะ ใช้ใช้รถมากี่ปีคะ ใช่ครับ
ใช้รถมาประมาณตอนนี้เกือบสองปี ครับ เกือบสองปี
แล้วผ่อนไปถึงงวดที่เท่าไหร่ถึงเริ่มมีปัญหา
ไม่ได้ส่ง รถคะ งวดที่สิบเอ็ดอ่า ผ่อน ไปถึงงวดที่สิบเอ็ดครับผม
แล้วพอเริ่มไม่ส่งเขาเนี่ยครั้งแรกไม่ส่งติดต่อกันกี่งวด
ถึงเริ่มมีคนมาทวงเอานับจนถึงมีคนมาทวงรอบแรกนะ
ครับ ก็ประมาณหกงวดครับผม ค่ะ โอ้โหเขาให้หกงวดเลยเหรอคะ
เขาสามงวดเนี่ยคือคือที่มามามาที่บ้านนะครับ
ก็คืออ่าหกงวดครับผมที่มาที่บ้าน อาค่ะ
แต่ว่า ที่เขาเริ่มเริ่มเริ่มโทรทางโทรศัพท์เนี่ยครับผม
เริ่มติดตามเนี่ยก็ประมาณตั้งแต่งวดที่ที่สาม อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ครับผม ตอนที่โทรมาเนี่ยยังเป็นบริษัทไฟแนนซ์แรกที่ให้เรากู้หรือเปล่าคะ
หรือว่าเป็นอีกบริษัทเพื่อทวงแล้ว อ่าเป็นบริษัทเพื่อทวงแล้ว อ่า
สามงวดติดกันไม่ใช่ไฟแนนซ์ที่เรากู้แต่ว่าเป็นบริษัทรับทวงหนี้
ครับผม ครับใช่ไหมคะขออนุญาตเรียกภาษาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
บริษัทรับทวงหนี้เป็นคนโทรมา ตอนที่โทรมาตอนนั้นเนี่ยพูดดีไหมคะ ใช่ครับผม
พูดดีครับผมพูดดี เป็นผู้หญิงครับ ผู้หญิงผู้ชาย
แล้วแนะนำไหมว่าเขาเป็นใครมาจากบริษัทอะไร แนะนำครับผม
มีที่มา ทีนี้สามงวดติดก็ยังไม่จ่าย มีที่มาที่ไปเรียบร้อย
เพราะมันมีถึงหกงวดถูกไหมคะ อีกสามงวดบวกมาเนี่ย ครับผม
ก่อนถึงตอนที่งวดที่สี่งวดที่ห้าแล้วก่อนมาหาที่บ้านงวดที่หก
มีไหมคะงวดสี่งวดห้าเนี่ย พอสามงวดติดมีคนโทรมา คือคือ
ครับผม พอสะสมไปเป็นงวดที่สี่มีคนมา ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีโทรด้วย งวดห้า ไม่มีโทร ไม่มีโทรด้วย ไม่มี
ไม่มีมาบ้าน มาบ้านงวดหกเลยงวดหกเลย ไม่มีมาบ้านครับผม
คนที่มาที่บอกว่าคนละกลุ่มกันเนี่ยตอนนั้นมากี่คนคะ มาสองคนครับ
บอกที่มาไหมว่าเขาเป็นใคร บอกที่มามีเอกสารเรียบร้อย
ก็เป็นบริษัทรับทวงหนี้ ไม่ใช่ไฟแนนซ์ที่เรากู้ ครับผม ไม่ใช่ครับ
มาเจอคุณวัชริน คุยกันดีไหมคะ คุยดี ครับผม คุยดีครับผมคุยดี
ครับผมคุยดีเขาก็บอกว่าเออเนี่ยพี่ค้างประมาณนี้นะครับ
ถ้ายังไงก็ ให้ปิดยอดเลยนะครับตอนนั้น
ผมส่งไปแล้วนะครับที่ค้างหกงวดเนี่ยผมส่งไปแล้วสามงวด ค่ะ
นะครับคือเป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับคือสองงวด ค่ะ
ก็เหลืออีกสามงวดเองครับผม นะครับในจำนวนหกงวด อืม
ก็เหลืออีกสามงวดปุ๊บทีนี้เขาก็มาที่บ้านนะครับ
พอมาที่บ้านเสร็จปุ๊บนะครับผมก็บอกว่าเอ้าแล้วผม
อ่าค้างสามงวดจริงแต่ผมส่งไปแล้วอีกสามงวดเนี่ย
มันก็เหลือ สามงวดไม่ใช่เหรอ เขาบอกไม่ตอนนี้ค้างหกงวด อา อา
เหลือวันที่เจ็ดผมว่าเอาแล้วตังค์ผมที่ส่งไปมันไปไหนล่ะ
เขาบอกว่าหมดคุณไม่ต้องไปส่งแล้วเขาตัดคือคือคือ
เขายกเลิกสัญญาไปแล้ว ครับผม อันนี้คือการทวงครั้งที่เท่าไหร่
ที่ที่ที่เจอตัวที่สองอะป่ะ อ่าแสดงว่าไม่ใช่ ครั้งที่สองครับ
ไม่ใช่กลุ่มคนแรกที่บอกว่ามาบอกตัวเองว่ามาจากไหนแล้วพูดดี
ไม่ใช่แล้วอันนี้เริ่มมาสายโหดแล้วใช่ไหม อ่า ครับครับ
เพราะฉะนั้นการทวงรอบนี้นี่แหละคือรอบที่เล่าให้ดิฉันฟัง
ว่าเริ่มมีเหมือนกับบอกว่า ถ้าจะคุยเนี่ย ไม่ต้องคุยแล้ว
ใช่ใช่ สัญญาที่กู้เขาเนี่ยมันยกเลิกแล้ว ยกเลิกไปแล้วครับ
อ่าแล้วตอนนั้นเขาแนะนำให้เราทำยังไงคะ อ่าไม่แนะนำอะไรเลย
ให้ปิดอย่างเดียว ปิดยอดปิดยอดที่ค้าง อะไรคือปิด
ตู้มเดียวจบอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่ปิดยอดทั้งหมดนะครับ
ปิดยอดที่ค้างคือหมายถึงหกแสน เอ่อเอ่อหกงวด ครับผม อ๋อ หกงวด
โดยที่ไม่ได้ฟังว่าสามงวดเราจ่ายไปแล้ว ไม่ฟัง แต่ดิฉันย้ำนะคะ
ว่าต่อให้มีการพูดแบบนี้เนี่ยแต่ก็คนละกลุ่มกับที่ที่เกิดเหตุ
วันที่สิบสอง พฤศจิกายน คนละกลุ่มคนละกลุ่มครับ
แล้วก็ไม่น่าจะมาจากที่เดียวกันด้วยใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ใช่ที่เดียวกันครับ
กลุ่มที่บอกมาคุยกับคุณวัชรีนรอบนี้เนี่ยนะคะรอบรอบรอบที่สอง
รอบที่สองครับ ครับผม รอบที่สองที่เจอตัว แนะนำไหมว่ามาจากไหน
แนะนำครับผม บอกชื่อบริษัทครับ บอกชื่อบริษัทเลยเหรอ
เป็นบริษัทไหมคะ อ่าที่เขาแจ้งมาเขาบอกว่าเป็นบริษัทนะครับ
บอกชื่อบริษัท อ่า หมายถึงเขาบอกเรา บริษัทนพลครับผม
ใช่ไหมเขาบอกเรา แล้วเขา ให้ให้ดูเอกสารใช่ครับ ใช่บอก ชื่อบริษัทครับครับ
รับมอบอำนาจ เรียบร้อย มากี่คนฮะ ใช่ครับ ครับผม
มาสองคนเหมือนกัน อืมอืมมาสองคน ครับ
แต่จะคนละแบบกับครั้งแรกที่มีคนมาเจอหน้า ใช่ใช่ใช่ครับผม
ทีนี้ไอ้ไอ้รอบนี้เท่ากับว่าเราไม่สามารถตกลงกันได้
ถูกไหมคะ เพราะว่าคุณวัชรินก็ไม่ยอมที่จะจ่ายตามที่เขาบอกใช่ครับ
ว่าหกงวด คือไม่ใช่ผมไม่ยอมครับผมยอมจ่าย อ้าวเหรอ
ทำไมยอมจ่ายอะ ยอมจ่ายเพราะว่าเพราะว่าผมค้างหนี้เขา
ผมยอมจ่ายแต่ว่าสิ่งที่ผม ถ้าตอนนั้นผมก็ยังมีเงินไม่พอนะครับ
แต่ผมยอมจ่ายคือเพิ่มคือผมผมจ่ายไปแล้วสามงวดถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็เหลืออีกสามงวดนะครับผมก็จ่ายปิดตรงนั้นได้
แต่ที่ผมจ่ายไม่ได้คือหมายถึงว่า เขาบอกค่าติดต่อติดตามทวงถาม อ่า อืม
เก้าพันห้า แล้วก็ ค่า ยกเลิกสัญญา
หมื่นสี่ แล้วมีมีปรับอะไรเกือบสองหมื่น แล้วมีเบี้ยปรับ
คือผมต้องจ่ายอีกหกหมื่นกว่าบาท คือจะบอกว่าจ่ายได้ถ้ามันเข้าไปในมูลหนี้เดิมของเรา
แต่อันนี้มันเท่ากับมันงอก เอาจริงๆเขามีอำนาจตามกฎหมายหรือเปล่า มันมันงอกมาเยอะเกินไป
เขาบอกเราไหมคะว่าเอ้ยผมทำตามกฎหมายฉบับนี้มันต้อง
ผมสามารถเรียกเก็บตามจำนวนนี้ได้เขาบอกไหมคะ
เขาไม่ได้บอกอ้างถึงกฎหมายแต่เขาบอกว่าเขารับอำนาจมาอย่างนี้
รอบนี้เนี่ยตอนที่มีรอบที่สองที่เจอตัวเนี่ยนะคะที่มีคนมาเนี่ย
เราได้โทรกลับไปที่ไฟแนนซ์ต้นทางที่เรากู้ไหมคะ โทรกลับไปครับ
เขาบอกไหมว่าเขาให้อำนาจคนนี้มาทวงจริง
อ่าเขาบอกว่าเขาส่งเรื่องให้บริษัท เอาซอร์สไปแล้ว อ่า อ่า
มีอะไรให้ติดต่อเอาซอส อ่าไฟแนนซ์บอกให้เราคุยกับคนที่มาทวงนั่นแหละ
ใช่ครับผม ทีนี้ดิฉันย่นมาให้นะคะแล้วจากนั้นเนี่ย
ก็เข้าสู่กระบวนการศาล ใช่ไหมคะแล้วก็ศาลเนี่ย ครับผม
ตัดสินเมื่อเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็แปลว่าคุณวัชรินทร์ยังไง ครับผม
ก็ต้องใช้หนี้เขาเพียงแต่ว่าตัวเลขมันไม่เท่าที่เขายื่นฟ้องไป
ใช่ ถูกครับ ฉันสรุปถูกนะ อ่าเขายื่นให้เราใช้เท่าไหร่คะ
อ่า ตอนที่ฟ้องกันเขายื่นให้เราให้ให้ใช้เนี่ย ตอนที่ฟ้องกัน
คือเขามาไกลเกลี่ยนะครับมาเจรจาไกลเกลี่ยว่าให้ผ่อนต่อ อ่า
เป็นงวดละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย รู้สึกว่าประมาณนั้นครับผม
เป็นจำนวนหกสิบงวด แล้วทีนี้ผมมาคำนวณดูนะครับ
หกสิบงวดก็เป็นหกแสนอีก ในการไกล่เกลี่ยนะครับ อ่า
ผมก็เลยปรึกษากับทางญาตินะครับทางญาติก็บอกว่านั้นก็ให้สารท่านตัดสินไปเลยนะครับ
เผื่อว่าท่านจะพิจารณาในส่วนไหนยังไงเราค่อยจ่าย เพราะฉะนั้นเขาเนี่ย
ตอนที่ยื่นฟ้องเราเขาเอาตัวเลขเท่ากับว่าเราซื้อเราซื้อรถเลยใช่ไหม
ครับผม แล้วก็สารท่านตัดสินมาเป็นตัวเลขห้าแสน อ่า
เป็นตัวเลข สี่แสนห้าหมื่น บาท ครับ อ่า สี่แสนห้าหมื่น บาท
สี่แสนห้าหมื่นบาทเสร็จเสร็จแล้วเนี่ยตั้งแต่กรกฎาที่ศาลท่านตัดสินนะคะ
มาเจอเดือนกันยายนที่เราไปขอคุยด้วยอีกที สี่แสนกว่าเนี่ย ใช่ครับ
เราก็ไปขอคุยกับเขาว่า ขอสามเดือน ใช่ป่ะ อ่า
เมื่อวานที่เล่าให้ดิฉันฟัง คือมันมันรวมคือสี่แสนกว่าเนี่ย
มันเป็นราคารถ นะครับแล้วก็เขาจะบวกค่าขาดประโยชน์เข้าไปอีก อ่า
อ่า นะครับ เป็นห้าแสน ใช่คร ซึ่งเราไปขอเขาสามเดือนใช่ไหม
เล่าที่ฉันฟังเมื่อวานคือคุยกันตอนเดือนกันยาขอสามเดือน
เพราะฉะนั้นพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มแค่ช่วงแรกเอง
แต่เมื่อวานนี้ที่คุณวัชรินตอบดิฉันก็คือว่า
แต่เขาไม่ได้ตกลงกับเรานะ สามเดือนที่เราไปขอเขาไม่ได้เอา ใช่ใช่
ใช่แต่เขาแต่เขานิ่งอะครับเขานิ่งคือเขาเขาไม่ได้ให้คำตอบว่า
โอเคได้ หรือไม่ได้ คนที่ไปฟ้องคุณวัชรินทร์เนี่ย
คือบริษัททวงหนี้หรือบริษัทไฟแนนซ์ อ่า บริษัทไฟแนนซ์ครับผม
แล้วเดือนกันยาที่เราไปคุยด้วยคือบริษัททวงหนี้หรือบริษัทไฟแนนซ์
เป็นบริษัทไฟแนนซ์กับเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งของไฟแนนซ์
ดูแลฝ่ายกฎหมาย แต่วันที่สิบสองที่มาคือบริษัททวงหนี้
วันที่สองคือบริษัททวงหนี้ครับ ใช่ครับผมที่เกิดเหตุ นะคะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่คือที่เรียงลำดับอย่างนี้จะจะให้เห็นว่าคือ
บางคนก็จะบอกนะคะบอกว่าเอ๊คุณวัชรินเอาจริงแล้วบุคลิก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกับภรรยานะในวันเกิดเหตุ
บุคลิกเนี่ยตอนไปมันก็พูดกับเขาไม่ดีด้วยหรือเปล่า
เพราะบางทีลูกหนี้บางคนก็ดูโหดกว่าคนทวงหนี้ซะด้วยซ้ำ
ในขณะเดียวกันเนี่ยได้พยายามที่จะใช้หนี้เขาจริงหรือไม่นะคะ
เพราะบางคนก็เหนียวจริงลองพยายามคิดในสองแง่
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
พอคลิปมันออกมาแบบนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงที่ว่าต้องใช้หนี้เนี่ย
คนก็เริ่มจะไม่ได้ให้น้ำหนักเท่ากับวิธีการมาทวงหนี้นะคะ
คำถามคือว่าถ้าเอาเรื่องนี้ด้วยเนี่ยสามารถเรียกร้องกลับไป
หรือไปขอเขาเรียกอะไรอะผ่อนผันอะไรได้อีกไหม
กับวิธีการที่ทวงหนี้แบบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะ
ว่ารักษณะแบบนี้จะไปยังไงกันต่อนะคะทนายเกิดผลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เรียนพยายามไล่เลี่ยงกับคุณวัชรินค่ะ
ทนายเกิดผลว่าคือดูแล้วเนี่ยนะคะมีบริษัทเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถ้าถ้าเราไม่ได้นับตัวไฟแนนซ์ที่คุณวัชรินไปกู้เนี่ยนะคะ
อย่างน้อยมีสามบริษัทที่เกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ทวงหนี้อ่า
บริษัทแรกไม่ได้มีปัญหาอะไรครั้งแรกบริษัทแรกโทรมา
แล้วก็ส่งคนมาสุภาพเรียบร้อยดีนะคะทีนี้เริ่มเกิดปัญหากับบริษัทที่สอง
อ่าบริษัทที่สองที่ว่านี้คือคุยกันแล้วเริ่มตกลงกันไม่ได้แล้วอะ
แล้วขั้นด้วยการฟ้องศาลแล้วก็ตกลงกันแล้วก็มาเริ่มมีปัญหาอีกครั้งเนี่ย
ก็คือหลังจากที่ สารท่านตัดสินแล้วคุณวัชรินทร์ก็ไปคุยกับบริษัท
ต้นทางของตัวเองนะคะแต่ว่าไม่ได้ตกลงอะไรกันหรอก
ครับแล้วก็มาเกิดเหตุวันที่สิบสองพฤศจิกายนซึ่งเป็นบริษัททวงหนี้
บริษัทที่สามเมื่อสักครู่นี้ลองไล่เลียงดูเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่า เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเวลาเอาฝั่งเขาก่อนนะ
ในฐานะผู้เสียหายเขาต้องฟ้อง ฟ้องบริษัททวงหนี้
หรือไปฟ้องตั้งแต่ต้นทางกับไฟแนนซ์คะ ก็ คือคือเอ่อ
บริษัททวงหนี้เนี่ยไม่ได้ ถึงแม้ว่าศาลจะมีคำพิพากษา
แต่ว่าการบังคับคดีการยึดรถเลยมันต้องใช้เจ้าพนักงานบังคับคดี
นะครับ ตามอำนาจของศาลนะครับ แม้ถ้าไม่ได้ก็ดำเนินคดีไป
บังคับคดียึดทรัพย์ยึดอะไรแทนต้นไปดังนั้นการที่ใช้กำลังทำร้ายเนี่ย
เกิดจาก เกิดจากการทวงหนี้โดยตรง ต้อง ถามว่าต้องถามว่าอืม
ไฟแนนซ์เป็นคนใช้ให้มาทำร้ายไหมหรือแค่ให้มาทวงถามถูกไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าไฟแนนซ์ใช้ให้มาทวงถามแล้วบริษัทเนี้ย
เขาเข้ามาพูดคุยแล้วเกิดปัญหาทำร้ายร่างกาย
กันเกิดขึ้นบริษัทไฟแนนซ์อาจจะต้องรับผิดรับผิด
ถ้าสมมุติว่าในฐานะที่เป็นผู้ใช้ก็ได้
สมมุตินะครับใช้มาทำร้ายนะพูดถึงอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าเอายังไงก็ได้ถ้าได้รถมารวมทั้งทำร้ายร่างกายด้วยอย่างนี้
เอ่อก็ผู้ที่มอบหมายให้มาทำให้มาทวงหนี้แล้ว
สั่งให้ทำร้ายด้วยเนี่ยก็ผิดแต่ถ้าเขาไม่ได้สั่งให้ทำร้าย
ก็เป็นความผิดเฉพาะผู้ที่เข้ามาทำร้ายร่างกายครับผม
ทนายเกิดผลไม่มีไฟแนนซ์ไหนบอกหรอกค่ะ
บอกใช่ผมสั่งเองให้ไปทำร้ายให้ไปโหดใส่ลูกหนี้อะค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการนำสืบที่ตำรวจสอบสวนนั่นแหละครับ
มีการแจ้งความปั๊บแล้วก็จับกลุ่มพวกนี้มาได้อ่า
บริษัทมาปรากฏว่ามีผู้มอบอำนาจยืนยันไปเลยว่าทำยังไงก็ได้
ให้ได้รถมาอย่างเงี้ยเกิดมีการซัดทอดไปทำนองนี้แหละครับ
ถ้าไม่ซัดทอดก็แล้วไป ถ้า ครับ เอ๊ะท่าน ท่านอ่าเชิญ เชิญต่อค่ะเชิญต่อ
ถ้าถ้ามีการใช้ให้มาทำแบบนี้แล้วมีการรับสารภาพก็เหมือนมือปืนรับจ้าง
ถูกไหมครับมือปืนรับจ้างถูกจับกุมว่าเอาใครจ้างคุณมาล่ะ
จ้างมาทำอะไรอะจ้างให้มาทำร้ายจ้างให้มาทวงหนี้แล้วให้ทำร้ายไหมยิงได้ไหมอย่างนี้
ก็ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเป็นหลักครับตรงนั้น
ว่าว่าจะสืบต่อแล้วพบไหมว่ามีพฤติกรรมในการสั่งให้ทำอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็ต้องดูพฤติกรรมหลายอย่างเช่นบริษัทนี้ชอบใช้ชอบจ้างนักเลงไปคุมไปทวงหนี้
มีหลายเคสแล้วในพื้นที่มันก็พอที่จะอนุมานได้ว่าพฤติการอย่างนี้
กลุ่มนี้ทวงหลายคนแล้วทำร้ายหลายคนก็มาจากเจ้าหนี้ละไฟแนนซ์รายเดียวกันนี่แหละอะไรประมาณนี้
ถ้าตำรวจเขาสอบได้อย่างนั้น โอ้อย่างนี้ก็คือต้องนี่ความสามารถตำรวจล้วนๆถูกไหมคะ

มันก็ขึ้นอยู่กับตำรวจนี่แหละครับจะสอบไปถึงไหน
ทนายเกิดผลคะดิฉันลองลองตั้ง ข้อสงสัยแบบนี้ก่อนนะ

คือในคลิปเนี่ยมันดูว่าคนทวงอะโหดจริงนะ
แต่ก่อนบันทึกคลิปเราไม่รู้เลย
แล้วก็ครั้งก่อนก่อนเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณวัชริน

คำถามคือสมมุตินะคะว่าถ้าทางคนทวงเขาบอกว่า
โอ้โหทวงไม่รู้กี่ทีแล้ว

แม้ขู่เด็กเขาเลยนะประมาณนี้นะคะ
คำถามคือว่าถ้าสมมุติคุณวัชลิน ใช้วิธีการเหมือนกับ
โหดใส่บริษัทนี้ก่อน
ก็คือบริษัทนี้ก็ชอบทำเลยไหมที่จะต้องทำอย่างนี้

แต่มันแต่กฎหมายก็ไม่ได้เปิดให้โอกาสใครใช้กำลังใครนะ
ไม่ว่าฝ่ายลูกหนี้จะยอมหรือไม่ยอม

ถ้ายึดรถไม่ได้บ้านเขามีไหมทรัพย์สินเขามีไหม

ต่อให้ลูกหนี้จะเป็นนักเลงมาจากไหนคุณ
งั้นก็ต้องถือปืนไปล่ากันสิถ้างั้นอะ เข้าใจเข้าใจ

นี่คือกฎหมายเนี่ยป้องกันสิ่งเหล่านี้แหละใช่ไหมคะ ใช่ครับ

ทนายเกิดผลคะในในส่วนของ ของลูกหนี้เนี่ยนะคะ

ก่อนที่จะบันทึกคลิปเนี่ยทำอะไรบ้างก็ไม่รู้กับเด็กผมเนี่ยนะ
คืออันนี้ก็เป็นการฟ้องกลับได้คืออันนี้ก็คือต้องใช้สิทธิ์อีกแบบนึงใช่ไหม
ว่าถ้าตัวเองถูกกระทำก่อนบริษัทก็จะฟ้องคุณวัชลินแบบนี้ใช่ไหมคะ
ว่าลูกสมมติบริษัททวงหนี้เขาเข้าไปแล้วคุณวัชลินใช้ปืนข่มขู่ใช้อาวุธหรือทำร้ายร่างกาย

ว่าว่ามาแล้วมาไม่ยอมให้ยึดไม่ว่าแต่มาด่าดูหมิ่นหมิ่นประมาทอะไรก็ว่ากันไปนึกออกไหม
วงหนี้เนี่ยต้องจดทะเบียนแสดงตัวถูกต้องใช่ไหมคะ

คือทวงหนี้นะ ต้องจดทะเบียนครับ อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว คนคนที่สังกัดบริษัททวงหนี้ที่จะทำหน้าที่เนี่ยมาแบบเนี้ย
มาหาคุณวัชลินหรือไปหาลูกหนี้คนอื่น
คนเหล่านี้ต้องมีตำแหน่งในบริษัทเช่นเป็นพนักงานเป็นลูกจ้าง
คือต้องชัดเจนด้วยไหมว่าสังกัดบริษัทนี้ค่ะ
หนึ่งนะครับคือคนที่คนที่จะทวงหนี้ได้

บุคคลธรรมดาต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้รับทวงหนี้ด้วยนะครับ

ขึ้นทะเบียน มีบัตรประจำตัวมีอะไรทุกอย่างนะ

ครับผม คือถ้าสมมุติมีบริษัทจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นพนักงานบริษัทเนี่ยก็ย่อมจะมีชื่ออย่างชัดเจนใช่ไหม

ขอใบอนุญาตนะครับก็ต้องมีใบอนุญาตแต่ละคนด้วย
แล้วจะถามว่ามันมีไหมคะ
แบบที่ไม่ได้จดทะเบียนในลักษณะเป็นนิติบุคคลเป็นรูปแบบบริษัท
แต่ว่าเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่รับเป็นจ๊อบๆไปอะ
มันผิดกฎหมายอ่ามันผิดกฎหมายตามพรบทวงหนี้
มันไม่มีลงทะเบียนแบบบุคคลเหรอคะ
มีครับมีแต่ว่าแต่ว่าหมายความว่าถ้าเขาถ้าเขาจดทะเบียนเขาก็ได้รับอนุญาตทวงหนี้นะครับ
แต่ว่า มันมีทั้งรูปนิติบุคคลแล้วก็ตัวบุคคลธรรมดาที่ขอจดทะเบียนด้วยนะครับ

แต่ต้องจดทะเบียนครับถ้าไม่จดทะเบียนก็ถือว่าเป็นการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมาย
ไม่ใช่ว่าบริษัทจดทะเบียนถูกต้องแต่ไปจ้างคนที่ไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาต

ถูกต้องครับถูกต้องครับคือต้องถูกมีใบอนุญาตด้วยเหมือนกันครับ

คือบริษัทก็ต้องถูกตัวคนก็ต้องถูกต้องใช่ไหมคะ

ทนายเกิดผลแบบอันนี้คดีแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมที่
หมายถึงว่าที่ดีกรีความรุนแรงมันเหมือนในข่าวนี้นะคะ

มันก็มีมาตลอดนะตั้งแต่มีพรบทวงหนี้ก็ยังมีข่าวให้เห็นอยู่นะครับ
มันก็คือคนที่ไม่กลัวกฎหมายคนที่ไม่สนใจกฎหมายมันก็มีอยู่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เขาก็หลายคนก็เกิดขึ้นกรณีมีข่าวให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ
ว่าทวงหนี้ด้วยความรุนแรงกันก็มีให้เห็นอยู่ นะครับแม้จะมีกฎหมายแล้วก็ตาม อืม
สุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย เอ่อการกระทำที่ลูกหนี้ถูกกระทำแบบนี้ไม่มีผลใดๆต่อการจะไปลดหย่อนผ่อนผันยืดระยะเวลาในการใช้หนี้ถูกไหมคะ อ๋อไม่ไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยลูกหนี้ลูกหนี้ถูกทำร้ายร่างกายก็ส่วนถูกทำร้ายร่างกายมีภาระหนี้ก็ต้องใช้หนี้เขาอยู่ดีครับ
จะไปบอกได้ไหมโอ้โหมาทวงผมขนาดนี้ แล้วแบบคือแบบขอผ่อนผันยืดระยะเวลาหรือว่ามีลดหย่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมคะ
ไม่นั้นเป็นเรื่องของการเจรจาถ้าฝ่ายเจ้าหนี้ยินยอมก็เจรจากันได้แต่ถ้าเจ้าหนี้ไม่ยินยอมคุณจะเอาตรงนี้มาอ้าง
ทนายเกิดผลยังไงขอบคุณมากเลยนะคะครบทุกประเด็นค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับ

อย่างที่ว่าคุณวัชรินคนละเรื่องซึ่งคุณวัชรินทราบอยู่แล้ว
เราคุยกันนอกรายการทราบอยู่แล้วไม่เกี่ยวเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้
แล้วถ้าเขาคิดว่าคุณวัชลินไปขู่เด็กเขาก่อน
หรือเนี่ยก่อนบันทึกคลิปก็ไม่มีคนเห็นนี่ว่าคุณวัชรินทำยังไง

เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าความคืบหน้าจะอยู่ที่
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์นะคะที่บอกว่าตอนนี้รู้ตัวทุกคนแล้ว
เมื่อวานที่ภูมิกับสพเมืองกระบี่บอกเราไว้เนี่ย
มีผู้หญิงร่วมด้วยนะคะรถมาสี่คันผู้ชายเจ็ดคนและผู้หญิงหนึ่งคนสักครู่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทางข้อความที่ขึ้นก็อ่านอยู่นะ
ทุกคนก็ยังเห็นว่ายังไงก็ต้องใช้เขา
แล้วก็เอ๊ะคุณวัชลินนี่เหนียวหรือเปล่า
เดี๋ยวดิฉันกลับมาจะคุยกับทางภรรยาด้วยนะคะ

แต่ว่าล่าสุดความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือชุดของทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

ท่านคือพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน

ที่ลงไปจัดการเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีความคืบหน้า

สวัสดีครับ

ได้ได้เรียกรองโจ๊กก็ได้ครับ ครับ

ท่านบอกว่าคือรู้ตัวเนี่ยคนหนึ่ง

ยังตามอยู่ว่าเป็นใครชื่อแทร่เป็นอย่างไร

ก็ขณะนี้ก็เอ่อเราเราเอ่อ
คืออันนี้เราดำเนินคดีกับผู้หาไปสามคนแล้วนะครับ
นะฮะในวันนี้นะครับนะฮะ ค่ะตาม

คือรถที่มาทวงหนี้เนี่ยนะคะมาสี่คัน
มีผู้ชายเจ็ดคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
ตรงกันไหมคะรองโจ๊ก ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ คือ แล้วที่ค่ะ
คือคือคือรถรถอ่าใช่ครับถูกต้องครับคือคือมีมี
ผู้ชายห้าคนนะครับนะเมื่อวาน ที่มาทวงหนี้นะครับผม
ตกลงมีกี่คนคะท่านทั้งหมด คือคือทั้งหมดตอนนี้เราเอาพบว่ามีห้าคน
นะครับมีมีสี่ห้าคนที่ที่มาทวงหนี้นะครับ นะฮะ ครับ อ๋อค่ะ
ขณะนี้ครับครับทั้งหมดนั้น มีห้าคน เอ่อผู้หญิงแล้วมีผู้หญิงด้วยไหมคะ
เรายังไม่พบนะครับแต่ว่าเราพบว่าทั้งหมดสถานีเนี่ยเอ่อ
มีหมดห้าคนนะครับขณะนี้เนี่ยวันนี้ชุดทำงานของผมลงไปแล้วนะครับ
แล้ววันนี้จับกลุ่มตัว ไปแล้วทั้งหมดสามคนนะครับ
รวมอย่างเมื่อวานเมื่อวานหนึ่งคนใช่ไหมครับ วันนี้ก็ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในความผิดที่เราแจ้งข้อเก่าหาเข้าไปเนี่ย
ก็เป็นเรื่องกักขังหน่วงเหนียว

แล้วก็ ข่มขู่นะครับรวมถึง ข่มขืนใจ
เพื่อจะให้เอาทรัพย์สินมานะครับ

ครับ เออเอา ค่ะเรียนถามท่านแบบนี้ก่อน
คือเท่าที่ฟังจากข่าว

คือวันนั้นมากันเท่าไหร่ ประมาณแปดคนถึงสิบคนครับ อะ
เอาอย่างนี้อาจจะนับเลขไม่ตรงกันแต่ทีนี้ อย่างนี้นะคะรองโจ๊ก

เมื่อวานนี้ภูมิกับบอกดิฉันรวมแล้วเนี่ยคือแปด
ตกลงว่าชุดท่านลงไปคือตกลงมีรวมห้าเหรอคะ
ครับครับเกี่ยวที่เราเราที่ที่เรารู้ตัวแล้วมีห้าคนนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่รู้ตัวคือห้าจับแล้วคือสามใน
ครับแล้วคือสามในห้าครับครับนะฮะแต่ว่าอย่างนี้นะฮะผมผมกลับเรียนว่า
คือในเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาวันนี้อีกวันนะครับ
เราก็จะทราบว่าใครจ้างวานใครสั่งให้มาทำนะฮะใครใคร
ใครให้มามามาติดตามยึดรถต่างๆนะคือผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับ
คือถ้าดูจากเอกสารสัญญานะครับต่างๆนะครับนะรถเนี่ย แน่นอนคือทางไฟแนนซ์
แต่โดยสิทธิ์ของเขาเนี่ยเขาต้องเอาคืนอยู่แล้วเพราะว่า
ขาดผ่อนชำระอะไรต่างๆมานะครับนะ แต่ว่าในการจะเอาคืน ค่ะ
ทำได้ตามกฎหมายแต่ไม่ใช่แต่แต่ไม่ได้ไปใช้แต่แต่ไม่ใช่ไปใช้กำลังแบบนี้นะครับ
เพราะบ้านเมืองมีกฎหมายมีจุดมีแปดนะฮะครับนะเพราะฉะนั้นวันวันนี้ผมกล่าวเรียนว่า
เหมือนเหมือนที่ที่บอกว่าอาจจะเป็นแปดคนสิบคนแต่ว่าวันนี้ถ้าเราทราบชื่อทราบข้อมูลแล้วเนี่ย
เราเราทราบเรารู้ตัวแล้วห้าคนนะครับผม นะครับค่ะเอ๊ะรองรองโจ๊กคะตอนตอนที่เราได้ได้สามในห้าของวันนี้เนี่ยนะคะ
คือเราได้ไปถามตัวบริษัทไหมคะว่าตกลงคนเหล่านี้สังกัดบริษัทเขาหรือเปล่าอะคะ ครับ
ยังยังครับยังฮะยัง ยังครับ อ่าซึ่ง สสมมุตินะคะถ้าดูพฤติการแบบนี้
มีการตั้งข้อหาเท่าที่จับได้ตอนนี้คือสามคนเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือในส่วนของโทรศัพท์ผมผมขอเวลาไล่

กี่ยวข้องหรือเปล่านะครับนะฮะ คือ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเอ่อ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผมผมขอเวลาทำงานอีกนิดหนึ่งนะฮะ ได้ได้ได้ค่ะ
เพราะว่ากำลังไล่อยู่ว่าผู้เกี่ยวข้องเป็นใครบ้างนะครับ
คือผมเรียกว่ามีผู้เกี่ยวข้องแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
แล้วก็จะจับให้หมดนะครับนะฮะทำในพฤติกรรมแบบนี้ครับ
รองโจ๊กคิดว่าบางส่วนนี้หนีไปแล้วไหมคะ
เพราะเรื่องมันเกิดตั้งแต่สิบสองพฤศจิกายนนะคะ

ก็น่าจะตามได้หมดนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนะฮะ
ครับครับ ครับ อ๋อ อ๋อเพราะท่านคุมตรวจคนเข้าเมืองด้วยถูกไหมคะ
ครับครับครับใช่ ไม่ เป็นไรครับก็ ครับ ค่ะยังไง เดี๋ยวค่ะ
ยังไงเดี๋ยว รอความคืบ หน้า ก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับวันนี้ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเดี๋ยว ผมผมขอเวลาทนายสักนิดหนึ่งนะฮะสักวันนะครับสักวันทั้ง วัน นะครับก็ก็คงจะได้หน้ามากกว่านี้อีกเยอะนะครับ ได้ ค่ะได้ ค่ะ ได้
ค่ะท่านมีความคืบหน้าแล้วรองโจ๊กให้ข่าวด้วย
นะคะ ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับ ครับ ขอบคุณท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาอันนี้ก่อนเรานับได้กี่คนเอาแน่
ที่นับได้เนี่ยผม ที่นับได้ก็ประมาณ แปดถึงสิบคนอะเพราะเขาเดินยืนรายล้อมกันเต็มหมดเลย ค่ะ
ตอนก่อนจะถ่ายคลิป อ่า เหตุเนี่ยเกิดสักกี่นาทีก่อนเริ่มต้นถ่ายคลิปคะ ครับ
ก่อนเริ่มต้นถ่ายคลิปเหรอครับ
คุยกันอยู่นานเจรจากัน อยู่นาน จดจดจ้อง จ้องกันอยู่นานไหม คะ คุยไม่ไม่นานไม่ได้ไม่ได้ไม
คุยกับแฟนบ้างนั่งมานั่งมาตั้งนานนะคะ
คุณสุภาพันธ์คือตอนที่เกิดเหตุเห็นมีผู้หญิงไหมคะ

ผู้หญิงมาทำหน้าที่อะไรเขาเข้ามาคุยไหมคะ
ไม่คุยค่ะเขาแค่เป็นคนติดตาม จับแต่ถือแต่โทรศัพท์อะค่ะ เหมือนเหมือนคนตามมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่าเป็น
ยังเป็นวัยรุ่นสาวอยู่หรือว่าอาวุโสล่ะคะ
ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ ประมาณ อ๋อ
แล้วตอนที่เกิดเหตุผู้หญิงท่านนี้เขามาห้ามมาตะโกนห้ามหรืออะไรไหมคะ

ก็ยืนอยู่ ในคลิปก็มี
หมายถึงว่าคือเขาอยู่เพื่อ จะบอกไงว่าคือดูแล้วเขาแค่มาสังเกตการณ์

หรือเขามามีส่วนในการเหมือนกับทวงถามด้วย
เหมือนแค่สังเกตการณ์เหมือนอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
เหมือนมาช่วยดูอะครับเหมือนมาช่วยดูช่วย
เขาอยู่ตรงนั้นตลอดใช่ไหมคะเขาอยู่ตั้งแต่เริ่มโตเถียงกันไหมคะ
ไม่อยู่ครับผมตอนเริ่มโต้เถียงไม่อยู่เขาจะเริ่มลงมาตอนที่ว่าอ่า
เริ่มเริ่มเขาเริ่มทำร้ายผมแล้ว
แล้วดูแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติเป็นอย่างที่คุณวัชรินบอกคือ

คนที่ น่าจะเหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมคือใช่คนที่มาดึงกุญแจคุณวัชรินทร์

แล้วนอกนั้นเนี่ยคือก็อาวุโสเท่ากันหมดเลยคือเป็นรุ่นเด็กลงกว่า

โดยที่คนที่มาดึงกุญแจคุณวัชรินในคลิปเนี่ยนะคะ เอ่อ เขา

ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่
คุณวัชรินไม่ได้พูดจากระโชคโฮกห้างใส่ ทีมงานเขา

เขาก็พูดน่ะเหมือนกับแบบใช่ไหมเขาบอกว่าเราเหมือนกับไปขู่เด็กเขาใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ขู่ครับผมผมแค่ถามเขาว่าคุณเป็นพนักงานใช่ไหม

ถ้าเป็นพนักงานก็คุยกันดี ตามในคลิปอะครับผม

คลิปก็ไม่มีเวลาอะไรที่มากไปกว่าตรงนั้นเลยครับผม
รถตอนมาจอดเราเห็นตั้งแต่รถขับมาแล้วจอดไหมคะ

ตอนเขาขับมาไม่เห็นค่ะ อ่า
แล้วตอนที่บอกว่าเรารู้ใช่ไหมว่ามีรถมากี่คัน

ใช่คือคือตอนที่เขาปิดแล้วเรารู้ตอนที่เขาปิดแล้ว

เพราะผมเนี่ยถอยเข้าช่องจอดของผมนะครับ

ปิดหน้าเนี่ยผมก็ยังสงสัยว่าเออเขามาจอดทำไม
ทีแรกผมเข้าใจว่าเขาเพื่อให้เลยไปแล้วเพื่อเขาถอย

จอดบ้างผมก็เลยนิ่งให้เขาถอยแต่มันจอดนาน
พอนานปุ๊บเนี่ยผมก็เอกใจว่าทำไมมันนาน
ก็พอหันดูปุ๊บเนี่ยก็มาด้านซ้ายแล้ว นะครับ อืม

อ่า
เขามีการเอาอาวุธอะไรขึ้นมาไหมคะ

คุณสุภาคุณสุภาพันธ์เห็นไหมมีอาวุธมี
คือมันไม่ต้องเป็นรูปแบบอาวุธนะมันอาจจะแค่ถือเป็นไม้หรือถือเป็นอะไรก็แล้ว
แต่มันไม่ต้องเป็นรูปแบบว่าเป็นปืนเป็นมีดนะคะมันมีอะไรไหมที่เขาถือมา
ไม่มีแต่ลักษณะเหมือนจะมีไอ้คนที่วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาผมเนี่ย

เหมือนจะล้วงอะไรสักอย่าง ที่เข้ามา

ไม่รู้เป็นอะไรครับผมแต่เหมือนจะล้วงอะไรสักอย่าง
มันมีจังหวะที่คลิปถ่ายเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับคงจะแย่งชิงกันนะ
แล้วก็แบบเหมือนกับโทรศัพท์มันเหมือนกับแบบหน้าจอมันหันไป

น่าจะโดนของแข็งมากระแทกที่หน้าแต่ผมไม่เห็นเพราะผมโดนล็อกคออยู่
คือคือกลุ่มชายชะกันเนี่ยเขาจะยืนฝั่งนี้ผมตลอด
คือฝั่งที่ผมมองไม่เห็นที่เขาล็อกนะครับ

ทำให้กล้องมันเบอร์ไปทางฝั่งอื่น
แล้วก็มีคุณแม่คุณวัชลินก็คือคุณย่าของน้องเนี่ยนะคะไปกัน

เขาไม่ทำร้ายใครเลย ใช่ไหมคือมีแค่มาตรงฝั่งคุณวัช
มาผมอย่างเดียว ฝั่งที่คุณสุภาพันธ์นั่งข้างคนขับใช่ไหมคะ
นั่งข้างคุณวัชลินไม่มีใครมาล้อมฝั่งคุณสุภาพันธ์ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่รถมา จอดไว้อ่าแต่ว่าไม่ได้มีใครเดินมา ค่ะ
แล้วก็คุณแม่นั่งหลังใช่ไหมคะ คุณแม่นั่งข้างด้วยเพราะรถ
รถตอนเดียวนะครับผมมันจะนั่งได้ข้างหน้าเนี่ยอีกสอง อ๋อนั่ง

อ๋อแกตัวเล็กอะเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีใครมาอีกฝั่งหนึ่ง
เขาจะมาทางฝั่งคุณวัชรินทั้งหมดใช่ไหมคะ รอบนี้ไม่มีอาวุธ
แต่ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้มี อ่าเรื่องเป็นยังไงรอบนั้น ใช่ครับ
คือเขาเจอผมที่สุราช นะครับเจอผมที่สุราชเขาก็มาถามว่า ค่ะ
รถคันนี้ของคุณสุภาพันธ์ใช่ไหม ผมบอกว่าใช่
เขาบอกนั้นมาคุยกันเลย นะครับมาคุยกันเลยเขาบอกว่าเนี่ย
รถคันนี้ผมต้องยึดแล้ว นะครับต้องต้องต้องยึดไปแล้ว
ผมบอกว่าผมคือผมขอร้องเขานะครับว่าโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยึดได้ไหม
ค่ะ เดี๋ยวค้างส่วนไหนยังไงเนี่ยจะจ่ายให้ นะครับ อ่า
เขาบอกไม่ต้องจ่าย เรื่องจะฟ้องศาลอยู่แล้ว อืม

บอกไม่ได้เอารถไปเลยอืมเขาบอกอย่างนี้ครับผม
ไม่ได้เอารถไปเลยทีนี้ผมบอกว่าเอารถไปเอารถไปไม่ได้
ขอร้องเถอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเขาบอกพูดหัวหมอ
พูดหัวหมออย่างนี้จะเอากี่นัด แล้วหยิบ อาวุธหรือเปล่าแล้ว เขาก็ไป ที่รถ
เขาไปที่รถเขาไปเปิดประตูรถเขา ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
นะครับแต่พอเขาออกมาเนี่ยนะครับพอเขาออกมาเนี่ย
แม่แล้วก็พ่อผมที่ไปด้วยเนี่ย เขาก็ไปผลักไปผลักคือไปไปห้ามไว้
ครับผม เอาแล้วแล้วจบยังไงอะครั้งนั้นคะ
จบครั้งนั้นก็ก็เขาก็ไปเลยทีนี้พอแม่ห้ามไว้
แม่แม่กับ พ่อก็ขอร้อง ยกยกมือไหว้ เขายกมือไหว้ เขาว่า คือญาติญาติก็ไป ด้วยค่ะไปกันหลายคน อ๋อ
ขอขอขออะไรประมาณเนี้ยอย่าอย่าอย่าอย่าทำเลย อ่า
ฝั่งคนทวงมากี่คนคะ อ่าสองคนครับผม แต่ในรถนี่
ผมไม่ทราบว่ายังมีอีกหรือเปล่าแต่ที่ ลงมาเนี่ยมา รถอะไรคะ
มารถรู้สึกจะเป็นปาเจโร่สปอร์ตครับผม อ๋ออ๋อ คือเขา
เขาพูดด้วยคำพูดอ่าเหมือนกับว่าเขามีอาวุธใช่ไหมครับผม
แต่ว่าเรายังไม่ทันได้เห็น เพราะ ก็คือห้ามกัน ไว้ ยังไม่ทันเห็นแต่เขาทำท่า ทำท่า
จะชักด้วย ครับผมอ่า คุณคุณสุภาพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ
ไปมาหาที่บ้านหรือแม้กระทั่งตามไปเจออะไรอย่างนี้ไหมคะ

เวลาเขามาเขาถามหาคุณสุภาหรือเขาถามหาคุณวัชรินคะ

ก็อยู่ด้วยกันแต่ก็อยู่ด้วยกันตลอด

เมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ ใน ครับ

คือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย

แล้วก็วันนี้ก็เหมือนกันก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้คุยเรื่องส่งหนี้เลย

แล้วก็ คุยกับไฟแนนซ์บ้างว่าเออ

ให้ยอมเจรจาตรงนี้
เพราะว่าผมอยากจะรับผิดชอบตรงนี้จริง
ที่เราติดต่อเราติดต่อเจ้าของหนี้ใช่ไหมคะ

แต่บริษัทที่รับทวงไม่ได้คุยกันเลย

แล้วมีสายหนึ่งที่โทรติดต่อมาตั้งแต่เกิดเหตุ

เขาบอกว่าเขา อยากจะมาโทรมาเคลียร์เรื่องนี้นะครับผม
โทรมาเคลียร์เนี่ยว่าขอให้จบ อะไรประมาณนี้ครับผม
ว่าเราก็มีลูกมีเมียมีพ่อแม่นะอะไรประมาณนี้คือขอให้จบ

น้ำเสียงก็กลางนะครับผม

ที่ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยผมก็ต้องพิจารณาดูก่อน
ไปปรึกษาพ่อแม่ดูก่อนว่าจะยอมในส่วนนี้ไหมหรือว่ายังไงนะครับ

แต่ผมก็บอกเขาว่าผมรู้อยู่ในใจผมแล้วแหละว่าจะทำยังไง
คุณสุภาพันธ์ค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกขวบกว่าๆวันนั้น
ตกใจมากร้องแบบ ร้องไม่หยุดเลย
แต่ว่าเขา คือเขาไม่ได้มาทำไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายคนอื่นแหละ
แต่ว่าไอ้ความชุนละมุนก็คงแบบมีเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
จนถึงตอนนี้ก็คือรอการติดต่อมาว่าเอาแบบไหน

แล้วก็ถ้าสมมุติเป็นลักษณะของการที่ต้องให้จ่ายตุ้มเดียวล่ะ
ก็ได้ครับผมแต่ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
แต่มันอาจจะยังไม่ถึงกำหนดยังไม่ครบตามจำนวนที่เขาต้องการ

ถ้าหากว่าเขาบอกว่าให้เวลาอีกเดือนหนึ่งอะไรประมาณนี้
ถ้าผมหาได้ผมก็ยินดีในในส่วนที่จะจ่ายเงินแทน
แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ได้ต้องคืนรถผมก็ยินดีต้องคืนรถ
เพราะผมที่ผมเก็บรถไว้เนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไว้ใช้
หรือว่าเอาไว้เหนียวอะไรยังไงนะครับ
คือผมต้องการใช้รถคันนี้เพื่อหาเงินเพื่อส่งให้เขา นั่นเลยครับค่ะเข้าใจ

เอาอย่างนี้ดิฉันก็สรุปเหมือนเมื่อวานเลยหนี้ต้องใช้ ไปลดหย่อนอะไรไม่ได้ครับผม
เพราะมันต้องเอาความตกลงว่าเขาต้องรับกับเราด้วยไม่ใช่เราคิดเอง

แต่ว่าเรื่องนี้เราถูกกระทำแบบนี้ก็คงดำเนินคดีกัน
ส่วนถ้าเขาเห็นว่าจริงแล้วคุณวัชลินเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ดูเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนในคลิป
อันนี้เขาจะฟ้องกลับหรือเปล่าไม่ทราบ
เพราะตามในคลิปเนี่ยเหมือนเราเป็นผู้ถูกกระทำถูกไหมคะ
ยังไงอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังอีกครั้งอย่างละเอียดนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะเดี๋ยวคงเห็นความคืบหน้ากันนะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่ค่ะ